คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งเหตุการณ์เรื่องของลูกกับแม่อีกเหมือนกันนะคะ
ลูกชายวัยสิบเจ็ดปีมาร้องเรียนกับตำรวจบอกว่า
แม่ผมหายตัวไปกว่าครึ่งปีแล้วทำไมคดีนี้ไม่คืบหน้าสักที
เรื่องของเรื่องเนี่ยมันเริ่มจากนี่ค่ะลูกชายวัยสิบเจ็ดปีนะคะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าตามหาแม่ให้ผมหน่อย
แม่ผมชื่อรัฐดาหงสมศรีอายุสี่สิบสี่ปี
แม่เนี่ย ไปแจ้งความกับตำรวจสภห้วยราช
ขออภัยแม่ไปแจ้งความกับตำรวจว่าถูกโกงถูกหลอก
เรื่องของการลงทุนแชร์ลูกโซ่หมดเงินไปเป็นล้าน
อันนี้คือหน้าตาของคุณแม่หรือว่านางรัฐดาหงสมศรีนะคะ
เขาเล่าบอกว่ากุมภาพันธ์ปีที่แล้วแม่ทำธุรกิจบางอย่าง
คิดว่าคงเป็นการลงทุนแชร์ลูกโซ่กับผู้หญิงที่ชื่อวันนา
เป็นชาวบ้านในพื้นที่ตำบลสามแวงอำเภอห้วยราช
รู้มาว่าแม่ก็โอนเงินให้นางวันนาเนี่ยหลายครั้ง
ครั้งละสองหมื่นถึงสี่หมื่นรวมเป็นเงินกว่าสามล้านบาท
โฉนดที่ดินเนื้อที่สิบแปดไร่และบ้านไปร่วมลงทุนเพิ่มด้วย
ทรัพย์สินที่ใช้ลงทุนทั้งหมดเนี่ยประมาณหกล้าน
ต่อมาเมษายนปีที่แล้วแม่รู้ตัวว่าถูกหลอก
ไปแจ้งความกับตำรวจให้ดำเนินคดีกับนางวันนา
ช่อกงตำรวจก็เรียกตัวมาสอบปากคำเจรจากลายเกลี่ย
วันนาบอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายเงินคืนให้ภายในสามเดือนก็คือกรกฎาคมปีที่แล้ว
ใกล้ครบกำหนดนี่ค่ะเขาโชว์ข้อความให้ดูว่านางวันนาส่งข้อความมาหาแม่ผม
บอกว่าให้ไปรับเงินทุนและกำไร สี่สิบแปด ล้านบาท พร้อมทองคำหนักอีก เจ็ดสิบ บาทที่กรุงเทพ
นัดหมายกันยี่สิบแปดกรกฎาคมแม่ผมก็ไปหลังจากยี่สิบแปดกรกฎาคม
แม่ผมไม่กลับมาอีกเลยแม่ผมหายไปเลย ซึ่งผมไปแจ้งความคนหายกับตำรวจสภ.ห้วยราชแล้ว
จาก ยี่สิบแปด กรกฎาคมปีที่แล้วจนวันนี้กุมภาพันธ์ปี หกสี่ ยังไม่มีความคืบหน้าเรื่องของแม่เลย ค่ะ
เงินให้นางวันนานี่เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ ประมาณห้าล้านกว่าหกล้านกว่า
เกือบหกล้าน คือทยอยโอนใช่ไหม ครับเกือบเกือบหกล้าน ทยอยโอนครับ
ตั้งตั้งแต่ปีไหน ตั้งแต่ ปีประมาณเมษาพฤษภามีนาเมษาพฤษภาครับ
ปีไหนครับ คือปีที่แล้ว ปีหกสามครับ ครับปีที่แล้ว
แล้วตอนนี้เราเห็นแชทที่ข้อความที่ที่แม่คุยกับ วันนาเนี่ยคือเหมือนลักษณะเป็นเหมือนเป็นแบบไหน
เหมือนแชร์ลูกโซ่ครับ คล้ายๆแชร์ลูกโซ่แต่ อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ครับ
เพราะว่าคนเราเขามาพูดคำสองคำก็เชื่อเขาโดยวิธีการหลอกล่อ
ลูกชายคนนี้บอกว่าอยากให้ตำรวจช่วยเร่งคลี่คลายคดีแล้วก็ตามตัวแม่ให้ได้โดยเร็วเพราะคนที่บ้านเนี่ยไม่สบายใจ
กลัวว่าแม่จะเป็นอันตรายและที่สำคัญตอนนี้มีประเด็นเพิ่มเติมคือที่ดินกับบ้านเนี่ยถูกยึด
เตรียมนำไปขายทอดตลาดด้วยคิดว่าคงถูกนำไปจำนองกับในทุนแล้วหลุดจำนำอะค่ะ
แม่หายตัวไปหูครึ่งปีกว่าแล้วนะอืม